มีเหตุการณ์ลุ้นระทึกเกิดขึ้นบนถนนครับ
รถพยาบาลรถฉุกเฉินคันนี้จะไปรับเคส
ปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซคันหนึ่งพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
ขี่ต้อนหน้าต้อนหลังรถพยาบาล
ตอนแรกนึกว่าเป็นพลเมืองดีมาช่วยนำทางให้รถพยาบาล

พอรถพยาบาลกำลังจะผ่านขี่มาตีประกบแล้วนะคราวนี้ ค่ะ
เร็วอีกแรงอีกได้แค่นี้เหรอ อ้าว
พูดจาแบบนี้ใส่รถพยาบาลงงเลยครับเหตุการณ์นี้ฮะ วันนี้ทีมออกรับเคสสโตรกฟาสแทร็ก แต่ก็มีผู้ชา
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามคลิปเลย เข้ามาพยายามปาดหน้ารถพยาบาล ขี่รถมาข้างรถพยาบาล พยายามหาเรื่อง ตะโกนโหวกเวกโวยวาย รองเท้าก็ไม่ใส่ อันนี้เป็นช่วงเช้านะคะ ไม่ใช่กลางคืนเลย ที่น่า
ก็คือตามเข้ามาถึงหน้าห้องฉุกเฉินพยายามจะเข้ามาหาเรื่อง

แล้วน่ากลัวมากคือตามไปถึง
ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลเลยนะครับ
ทั้งคนไข้ทั้งญาติญาติและเจ้าหน้าที่ก็ตกใจฮะ

เล่าให้ฟังบอกว่า สิบเอ็ดโมงครึ่งเมื่อวานนี้

จะนำไปส่งห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลครับ

มอเตอร์ไซค์สีแดงของผู้ชายคนนี้
คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับที่เห็นหน้าจอ

แล้วไปดักรอข้างทางข้างหน้านะครับ

พลเมืองดีแหละช่วยเปิดทางให้

ด้วยความเป็นห่วง ตามมาเลยอย่างใกล้ชิด ค่ะ

โค้งก่อนถึงโรงพยาบาลเขาขี่มา
ตีประกบข้างเลยแล้วพูดเลย

เจ้าหน้าที่งงนะฮะแล้วตกใจด้วยกลัวด้วยครับ

พอรถไปจอดหน้าห้องฉุกเฉิน

จอดรถลงมาเสร็จปั๊บปรีไปที่เปรย์
ของผู้ป่วยในรถพยาบาลทันทีนะฮะ

เขาตอบ กลับมาเลย ครับประโยคแรก แต่ก็มีผู้ชายที่ขี่มอเตอ
กลัวคนเข้าใจผิดผมไม่ได้บ้านะ ค่ะ

ก็ยิ่งกลัวสิครับ ไม่ได้บ้าแล้วอะไรคะ

บอกก่อนเลยผมไม่ได้บ้านะจากนั้นเรียกรอปภครับ

ไม่แน่ใจแต่หลังจากเกิดเรื่องทั้งหมดนี้

ไปแจ้งตำรวจสอนอทุ่งสองห้องแล้วเรียบร้อย

อายุ ยี่สิบสาม เองครับพี่มิ้วคุณผู้ชม

เขาบอกอีกครับผมไม่ได้บ้านะ

แล้วบอกว่าผมแค่เสพกัญชามา
คือผมกำลังขี่รถไปหาร้านซ่อมสร้อยข้อมือ
เขาจะใส่เลสข้อมือขวาสีเงินเงินนะฮะ

ก็เลยอยากจะช่วยนำรถพยาบาลให้
เพราะผมเคยล้มมาก่อน

ผมขอโทษแล้วกันถ้าทำให้ทุกคนกลัว
แล้วย้ำอีกครั้งเป็นรอบที่สามว่า
ผมไม่ได้บ้าครับ ขอโทษครับพี่วันนี้ผมปฏิญา แต่วันนี้ผมทำให้ทุกคนกลัว ทุกคนเห็นผมแบบนู่นนี่นั่นเป็นเป็นบ้าเป็นลิงเต้น

สนผมเชื่อในสิ่งที่ผมทำ
แม่ไม่สนใจผมเพื่อนๆช่างมันผมจะตัดไว้ข้างหลังให้หมดผมจะให้ความสำเร็จมันเป็นคำพูดแบบเงียบๆอุ้ยขอโทษขอโทษครับขอโทษ โอ้โห มีหัวเราะปิดท้ายด้วย
วกไปวนมาจริงน้องคิงงงมาก
เขาพูดตกลงประเด็นอะไรเนี่ย นั่นสิ

ตำรวจก็เลยส่งตัวไปเปรียบเทียบปรับ ห้าร้อย บาทครับ
ความผิดก็คือคุณไม่ยอมหลบหลีกให้กับรถฉุกเฉิน
นั่นคือนาทีชีวิตของคนไงฮะ

กัญชาครับแต่ไม่ได้บ้า

ผมไม่สนว่าผมจะมีชื่อเสียงดังแค่ไหนผม